คุณผู้ชมคะชวนคุณผู้ชมคุยกันหน่อยค่ะ
คุณผู้ชมเชื่อเรื่องร่างทรงไหมคะ
ตั้งแต่เราอ่านข่าวกันมามีร่างทรงหลากหลายมากจริงนะคะ

หลากหลายมากก็มีทั้งคนที่เชื่อและไม่เชื่อ

เราเจอร่างทรงคนนี้นะคะก็แชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลอะค่ะ
เป็นผู้หญิงนะคะเขาบอกว่าเขาเป็นเจ้าแม่โจ๊ก
ร่างทรงพระแม่ศรีมหาอุมาเทวี
แต่ว่ามีภาพในการประกอบพิธีกรรมของเขาอะค่ะ
เขาเอาเท้าถีบถีบคนที่แบบไปไหว้ไปแบบไปขอพรอะไรกับเขาอะ
เขาอ้างว่าการเอาเท้าถีบคือขับไล่สิ่งชั่วร้ายออกไป
เอาเท้าถีบเอาเท้าลูบหน้าก็มี
บอกว่าคือถีบเสร็จเนี่ยขับไล่สิ่งชั่วร้าย
แล้วลูกศิษย์ก็บางทีก็มากราบเท้ามาจูบเท้าเขา
แบบนี้เลยเดี๋ยวไปดูบางช่วงบางตอนของคลิปนี้นะคะ
นี่ไงคะเจ้าแม่โจ๊กแต่งตัวเต็มยดชุดสีชมพู
ชุดสีชมพูแต่ดูเกรี้ยวกราดเชีย

เขาก็บอกว่าเขาเป็นร่างทรงอะเนี่ยถีบแบบ
แล้วถีบเข้าที่หน้าของลูกศิษย์ลูกหาที่เข้าไป
ขอพรไปปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายออกจากร่างกายอะไรแบบนี้
ใช่ไง ใช่ไงนี่ไงนี่ไง ตบด้วยทั้งตบทั้งถีบนี่ค่ะ ตบเข้าไปเลย ครับ
เราก็เลยส่งคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐนักข่าวของเรา
ไปที่เทวาลัยพระแม่ศรีมหาอุมาเทวี
อยู่ที่ชนบุรีค่ะครับไปคุยกับเจ้าแม่โจ๊กหรืออาจารย์แม่โจ๊ก
คนที่อยู่ในคลิปอะค่ะนี่นะคะที่นี่นะคะ
เขาบอกว่าเจ้าแม่โจ๊กหรือร่างทรงที่ใส่ชุดชมพูเมื่อสักครู่นี้นะ
ครับ เขาบอกว่าขอความเป็นธรรมด้วยนะ นี่ค่ะ นี่คนนี้ฮะ
สิ่งที่เห็นในคลิปเป็นพิธีขอขมาพระแม่อุมาเทวี
เนื่องจากในจิตของลูกศิษย์มีจิตมารของความหลงไหลอยู่ในร่าง
พระแม่รับรู้สัมผัสได้ก็เลยต้องทำพิธีสลายจิตมาร
ให้มันหมดไปก็คือเอามือผลักเอามือตบหัว
เอาฝ่าเท้ายันอกแล้วก็เอาฝ่าเท้าทาบที่ใบหน้า
เจ้าแม่โจ๊กบอกว่าตามความเชื่อเท้าของพระแม่อุมาเทวีคือของสูงหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ครับก็เลยต้องเอาเท้าขึ้นไปถีบขึ้นไปลูบหน้า แม้ว่าจะเป็นเท้าของอาจารย์แม่โจ๊ก
ก็ร่างทรงเข้าแล้วไง ใช่ แต่บอกว่าช่วงนั้นคือเป็นร่างทรง
แล้วตัวลูกศิษย์เองก็บอกว่าก็ทำผิดจริงจริงสารภาพผิดอืม
แล้วขอให้ไล่จิตมารที่อยู่ในร่าง แล้วเนี่ยอาจารย์โจอาจารย์แม่โจก็ทำท่าอะไรต่างๆให้ดูนะ
ครับเขาบอกว่ามันไม่ได้เป็นความรุนแรงอะไรอืม
เป็นการสั่งสอนของพระแม่ แต่คนเห็นคลิปเนี้ยชาวเน็ตอะครับ
ตีความกันไปเองว่ามันเป็นความรุนแรงจริงจริงมันไม่แรง อ๋อเลยฮะ
การที่คน มีมีองค์มีเทพอะจะรู้ว่าบางทีมารมันอยู่ในจิตเราอย่างนี้
การจะไล่อะบางทีพอพูดแล้วก็คือแบบว่าเหมือนกับข้างในเขาก็ยิ่งยิ่งเถียงยิ่งขึ้นอะ
ก็ต้องต้องดันออกไปก็คือมือปัด ก็เหมือนตบแหละมือปัดไปปัดแบบเหมือนปัดอย่างเงี้ย
แล้วก็ เท้ายกแบบถีบเพราะว่าปกติจะถ้าถ้าถ้าคนที่ติดตามอาจารย์แม่เนี่ย
จะรู้อยู่แล้วว่า เวลาพระมารดาไล่ของอะ จะใช้ฝ่าเท้าดันอย่างเงี้ย
ขอโทษนะ จะไถฝ่าเท้าดันอย่างเงี้ย มันเป็นปกติ คือมันเป็นปกติอยู่แล้ว
นี่ไงก็ทำท่าให้คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐนักข่าวของเราดูดีนะ
ยกเท้าสูงอีกหน่อยนึงไปที่นักข่าวของเรานี่
ยังยกเท้าต่ำต่ำอยู่ที่อกอยู่น่ะ คุณศักดิ์สิทธิ์บอกว่าอ่าไม่
ไม่ต้องมาถึงตรงนี้ฮะ ผมไม่มีจิตมานะฮะ บอกเอาแค่คร่าวพอ
อาจารย์แม่โจ๊กเอาแค่คร่าวไม่ต้องทำจริงครับคือก็
อาจารย์แม่โจ๊กบอกว่าคลิปที่แชร์กันไป มันเป็นแค่บางช่วงบางตอน
อืมหลังจากที่จบในคลิปที่ได้เห็นพระแม่อุมาเทวีก็เรียกลูกศิษย์ทั้งสองคน
กอดด้วยความรักความเมตตาไม่ได้ทำลงไปเพราะความคับแค้นใจหรือลงโทษด้วยความรุนแรง
อืมหลังจบพิธีเธอไม่รู้ว่าพระแม่ทำอะไรลงไปยืนยันว่าตอนทำ
ไม่เกี่ยวกับอาจารย์แม่โจ๊กแล้ว ตอนทำ คือพระแม่ล้วนๆแต่พอจบพิธีนี่ไงครับ
เขาก็มีการแบบมากอดมาคุยกันด้วยความรักความเมตตา อืม
แต่ว่าอาจารย์คุมไม่ได้ แต่รู้ตัวไง รู้ตัวแต่ว่าคือมัน
ถ้าคนไม่เป็นไม่เป็นเราอะไม่รู้หรอกว่าอาการที่เรียกว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่โทษะว่าเราคุมไม่อยู่โมโหแล้วคุมไม่อยู่ไม่ใช่
เขาก็ขอคำมาในสิ่งที่เขาทำผิด เอาพานครูไปไปเหมือนกับ เขาผิดเรื่องอะไร
พานครูไปจำเริญความขันพานครูอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นผิดต่อครูบาอาจารย์อะ
เป็นการลบหลู่พระแม่ท่านพูดอาจารย์แม่ไม่รู้ พระแม่ท่านพูด
แฝงพูดออกมาเลยไงการสอนลูกศิษย์แล้วก็ให้ยอมรับความจริงเท่านั้นเอง
ก็อาจารย์แม่โจ๊กบอกว่าคลิปที่เราเห็นมันเป็นแค่บางช่วงบางตอนนะคะ
คนก็สงสัยเหมือนกันว่าช่วงเนี้ยเป็นช่วงการระบาดของโควิดสิบเก้า เออ
เขาห้ามไปรวมตัวกันเนี่ยแล้วก็ใกล้ชิดกันเนี่ยอย่าง
มันผิดพรกรฉุกเฉินผิดกฎหมายหลายข้อเลยนะ
อาจารย์แม่โจ๊กบอกว่าคลิปนี้มันตั้งแต่ต้นเดือนมีนาคม

แต่คนเพิ่งมาแชร์กันสองสามวันก่อน

มันก่อนที่จะมีการประกาศใช้พรกรฉุกเฉิน ครับ

ปีที่ผ่านมาเนี่ยทำแต่ความดี
ทำแต่สิ่งดีให้กับลูกศิษย์มาโดยตลอด

เยอะมากเลยฝากหน่อย
คนที่คอมเมนต์ด่าอาจารย์

แค่บางช่วงบางตอนไปแชร์

อันนั้นแหละเป็นความผิดอาจารย์ไม่ได้ทำผิด

นี่แหละคือความผิด อาจารย์บอกไม่ฟ้องอะเดี๋ยวให้บาปกรรมลงโทษ ฟ้องไหมฮะ
ให้บาปกรรมลงโทษ อืม ตอนนี้ถือศีลอยู่ไม่ฟ้อง ใครด่าใครแชร์ให้บาปกรรมลงโทษไป
นี่ไงเขาบอกแบบนี้นะคะ ก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อกันแล้วกันนะฮะ
ใช่แต่ก็คุณผู้ชมหลากหลายจริงนะเรื่องของร่างทรงที่เราเห็นที่เราเห็นว่าเขาแชร์กันในโลกโซเชียล
มันก็มีอยู่ตามสำนักต่างนะเดี๋ยวให้ไปดูอีกคลิปหนึ่ง
คลิปนี้คนก็พูดถึงกันเยอะนะ ร่างทรงเป็นผู้ชายค่ะ แต่งกายคล้ายพระสงฆ์ค่ะ
แล้วก็เหมือนกับมีพิธีอะไรสักอย่างคนร่วมงานเยอะเลยร้องเพลงเป็นบทสวดเดี๋ยวลองฟังดู

ผมให้เหมือนกับ ภาพของ พระพุทธเจ้า

ทำให้หูแบบยาวยานมาอย่างนี้ใช่ไหม

คนก็ตำหนิทั้งเรื่องของการแต่งตัวแต่งหน้าบทสวดที่ร้องเป็นเพลงแบบนี้ค่ะ

ก็ยังคงมีให้เห็นเป็นระยะ ถูกถูกต้อง
ก็ขึ้นอยู่แต่อยู่กับความเชื่อของแต่ละบุคคลแล้วกันนะฮะ ท่านผู้ชมครับ นะคะ